หนาวหนาว วิวก็สวยสวยดอกไม้ก็งามงาม
นี่คือภูลมโลจังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ภาคอีสานตอนบนบ้านเราเนี่ยบอกเลยนะว่าอากาศดีดีไม่แพ้ที่ไหนในโลกแน่นอน
แล้วตอนนี้ดอกซากุระเมืองไทยเนี่ยบานสะพรั่งมันสวยงามจริง
ดังนั้นต้องขอเตือนนะว่าใครที่จะเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็น
ขณะเดียวกันภาคใต้นะคะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนออกมานะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะคะพัดมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะตอนล่างของประเทศ
รวมไปถึงตอนบนเนี่ยก็มีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาเสริมทัพดังนั้นจึงทำให้ทั้งหนาวและทั้งฝนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ภาคใต้เนี่ยจะมีคลื่นสูงเห็นไหมคะโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรย้ำกันตรงนี้ว่า
เดินเรือด้วยความระมัดระวังหรืองดเว้นไปก่อนนะคะ
ส่วนการคาดการณ์ล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคม

ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวมีลมพัดแรง
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาค่ะ
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดบางพื้นที่มีน้ำค้างแข็งนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ดังนั้นต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ
หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งและต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเช้านั้นมีอากาศเย็นลมแรงด้วย
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบสี่ องศา
กลางวันแดดดีแล้วก็มีอากาศร้อนจัดนะคะ
ทะเลห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้ตอนบนอากาศเย็นมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนจะตกหนักภาคใต้ตอนล่างนะคะก็คือตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
แนะนำนะคะว่างดออกจากฝั่งในระยะนี้ก่อนสำหรับเรือเล็กค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นนะคะก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ
เฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
แล้วก็มีฝนตกได้ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้าอากาศเย็นมีลมแรงนะคะ
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
เชื่อว่าตอนนี้ชาวกรุงหลายคนก็ได้เตรียมเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ให้อบอุ่นร่างกายกันไปแล้วค่ะ
ส่วนใครอยู่ภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังฝนภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ก็ระวังเรื่องอากาศหนาวเช่นกันนะคะ
ใครอยากจะไปเที่ยวภูลมโลแบบนี้บ้างแนะนำว่ารีบไปนะคะ
เพราะว่าดอกซากุระเมืองไทยหรือว่ายาเสือโครงนี้
จะบานถึงประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นเองค่ะ
ไปเที่ยวแล้วถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาดี
แล้วก็ต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ
วันนี้ขอไปเก็บบรรยากาศสวยกันก่อนแล้วเจอกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาว